แรกเริ่มเนี่ยแม่เอ๋ปรินาก็คืออย่างที่เมื่อวานเราเล่าให้ฟังเรื่องน้องก้อยน้องก้อยก็บอก
ตอนนั้นนายกบอกก็ช่วยกักตัวอยู่บ้านกันแล้วกัน

ก้อยบอกไม่ได้เหมือนท่านนายกนะคะจะกัดตัวได้
คนเรามันไม่ได้จะมีกินถ้าอยู่บ้านอะไรอย่างนี้

เมื่อวานเราอ่านไปแล้ว ตรงนี้อืมฮะ

องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่เนี่ยนะสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเนี่ย
พลังประชาก็โพสต์ข้อความเฟซบุ๊ควิพากษ์วิจารณ์ก้อยอรัชพร
ที่โพสต์ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยระบุว่าใคร
ใครก็รู้จักใบเฟิร์นกับนิกกี้นวัดว่ะเพราะ
สองคนน่ารักแต่เป็นแค่คู่จิ้นนะ
คืออะไรมันแปลว่าคนแรดนั่นแหละหมายถึงคนแรดนั่นแหละ
คนแรดมักจะชนะคนดีว่ะ

นะฮะแล้วพอพูดชื่อก้อยทุกคนจะนึกถึง
ก้อยรัชวินว่ะนางว่าอย่างนั้น
ดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดีก้อยอัชราพร
นะ ไม่ก็ก็เขียนอัชราพร ใครดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่คะเอ๋โอ้โหเอ๋เอ๋ อัจฉพร ก้อยอัชราพร
เอเอนะจึงได้เป็นแค่ตัวตลกตลกหกฉากเธอคือใครตกอับหรือไม่
จึงต้องมาโขนพลเอกประยุทธ์ดัง เอ๋ เอ๋เอาใหญ่เลยนะฮะ
เป็นการพูดที่ทำให้ตัวเองดูแย่โยมเป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ส่วนคือยาว ยาว ฝากนิกกี้รีบตีฐานทัพให้แตกแล้วแยกย้ายว่ะ สุดท้ายบอกว่าไง
ถึงพี่ปาวีนาปาวีนานะฮะไกรทอง
ถึงพี่ปวีนาไกรทองนะเขาว่าอย่างนั้น
ผมชื่อนิกกี้ณชัดครับขอบคุณครับ
ในชื่อนิกกี้นวัดเนี่ย คุณป้องนวัดเนี่ยแม่ อีป้อง
ป้องอีป้องเองเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อพี่เหรอวะ
นวัดเขียนแบบนี้นะเขียนปิดแน่
เอาอีกแล้วเอ๋เอาอีกแล้ว

จริงเอ๋หล่อนอย่าไปยอมแพ้

คุณแม่ยังไงครับคุณแม่ลองบิวสักนิดนึง

แกเก็บไม่รู้อะก็เอ๋เขาต้องสู้นะเอเนาะ
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับอินิกกี้เนี่ย
เอ๋เหนื่อยหน่อย เอ๋เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยนะ ครับผม นะฮะ